พระดอนนะคะดูเหมือนว่าจะไปปรากฏในหลายข่าวหลายคดีนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคดีของพระกาโตะซึ่งได้ชื่อว่าถูกอ้างว่าเป็นพระคนกลาง
นะคะหรือว่าคดีเช็คเด้งซึ่งตำรวจตามตัวอยู่นะคะ
ล่าสุดเนี่ยค่ะนะคะมีศิลปินพื้นบ้านนะคะโผล่มาแจ้งความเอาผิด
โดยบอกว่าพระดอนซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวังตะวันออกเนี่ยนะคะ
หลอกเงินวัดบ่อจิกเกือบห้าหมื่นอ้างว่าจะไปทำพระเครื่อง
แต่ว่าหายตัวไป นี่แหละค่ะวันนี้นายประทวนนิดเนธ
หรือว่านายหนังชวนสงวนสินอายุหกสิบเอ็ดปีนายหนังตะลุง
แล้วก็เป็นผู้ดูแลวัดมุจรินทราวาสหรือวัดบ่อจิก
ได้รับมอบอำนาจจากเจ้าอาวาสวัดบ่อจิกให้ไปแจ้งความกับตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราช
ให้ดำเนินคดีกับพระครูวินัยทรสุวิจักรปัญญังวโรหรือว่าพระดอน
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวังตะวันออกในข้อหาช่อโกงค่ะ
โดยบอกว่าหลอกเอาเงินวัดจำนวน สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อ้างว่าจะเอาไปสร้างเหรียญพระครูถาวรศิลวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดบ่อจิก
แต่ไม่ทำตามข้อตกลงค่ะ
นายประทวนบอกว่าพระดอนเนี่ยมาคุยกับเจ้าอาวาสวัดบ่อจิก
บอกจะทำเหรียญก็จะใช้เงิน เก้าหมื่นเก้าพัน นะคะขออภัยค่ะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แต่ว่าวัดเนี่ยไม่มีเงินเยอะขนาดนั้น
ก็เลยเอาเงินในตู้บริจาคแล้วก็จากตนเองสมทบไปอีก เก้าพัน บาท
รวมเป็นเกือบห้าหมื่นบาทให้กับพระดอนไปทั้งหมดเลย
แต่วัดเนี่ยกลับถูกพระดอนต่อว่าเรื่องพิธีปลุกเสกเหรียญที่ระลึก
ซึ่งชาวบ้านทำถวายเจ้าอาวาสเมื่อวันที่สามเมษายนบอกว่า
ถ้าชาวบ้านทำซ้ำแล้วเหรียญที่พระดอนทำจะขายให้ใคร
ดอนต่อว่าแล้วก็หายไปเลยค่ะ
คือจริงเนี่ยเหรียญที่เขาจะทำเนี่ยเขาไม่ต้องการจะทำขาย
แต่อยากจะทำเพื่อจะแจกชาวบ้าน
เขาก็บอกว่าพระดอนตั้งใจพูดแบบนี้ก็ผิดวัตถุประสงค์เหมือนกันนะคะ
แล้วพอเห็นข่าวพระดอนหลอกเงินคนอื่น
ก็เลยอยากให้พระดอนเนี่ยเอาเงินมาคืนวัดทั้งหมด
เพราะนี่เป็นเงินทำบุญจากชาวบ้านนะคะ
แล้วก็บอกว่าบาปบุญมีจริงใครทำอะไรไว้
ก็จะได้รับกรรมจากการกระทำแน่ค่ะ
ถ้านับตอนนี้ก็ชื่อพระดอนก็อยู่ในสามคดีแล้วนะคะ